นาฬิกาห้าสิบสองนาทีกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะ
ก็มีนางฟ้าสายตรวจโซเทียลมาเล่าข่าวให้เราฟังเช้าวันนี้เช่นเคยค่ะ
น้องเฟื่องสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะเจอกันกับเฟื่องเช่นเคยนะคะ
มีข่าวเรื่องราวบนโลกโซเชียลหลายเรื่องที่ต้องติดตามกัน
เรื่องแรกต้องไฮไลท์กันก่อนเลยเป็นภาพที่แชร์กันเยอะเลยนะคะเมื่อวานนี้
เพราะว่าหลายโรงเรียนไหว้ครูกัน มันจะมีภาพสิ่งที่เราคิดไว้ ค่ะ
กับสิ่งที่มันเป็นความจริงนะคะ
ภาพนี้ก็เป็นความน่ารักของคุณครูนะคะชื่อว่าคุณครูออยนะคะ
เขาจะทำพานไหว้ครูให้กับนักเรียนในชั้นนี่แหละเป็นนักเรียนชั้นประถม
ก็แชร์คุยกับเพื่อนอ่าสักพักก็มีพานอยู่สองอันนะคะ
พานแรกเนี่ยเป็นพานของเด็กนักเรียนหญิงนะคะ
ตอนแรกไปหาแบบมาจากอินเทอร์เน็ต จะ ทำพาน แบบนี้พานนกฮูกดีกว่า น่ารัก มาก
ใช้แตงโมทำต้องทำให้ได้นี่สิ่งที่คิดแกะสลักสวยงามนะคะ
มีลายอะไรก็ว่ากันไปมีปีกมีเอาแครอทมาแปะอะไรอย่างนี้
สิ่งที่คิดค่ะส่ง คุยกับ เพื่อน ใช่ค่ะ ปรากฏผลงานออกมาทะดาม คิดว่าจะทำแบบนี้
ตัวอะไรคะลูก สิ่งที่เป็นค่ะ นี่เราเปรียบเทียบให้ เห็น Hello.
เธอคือใครคะ เดี๋ยวก่อน
แต่ก็น่ารักนะ สิ่ง ที่เป็น สิ่งที่เป็นก็น่ารักอีกแบบ น่า รักตาโตไง ใช่

ใช่ค่ะคือ เหมือนตรงตรงสลักข้างล่างนิดนึง เหรอเหรอ
นี่มีการสลักแล้วแต่ว่าเป็นคนละดีเทลกัน
คืออาจจะเป็นคนละสายพันธุไงคนนี้ตาเล็กมีคิ้ว

พันด้านด้านซ้ายนี้อาจจะเป็นระดับปริญญาเอกไง

เราก็เลยใช้สกิลแกะสลักปฐมนะคะ
ก็เป็นออกมากลายเป็นประมาณ
เหมือนพานเพนกวินแทนนะคะแทนนกฮูก
สีดำๆตรงกลางนั่นตาป่ะ ใช่ค่ะตา อ๋อ มีตา อ๋อตุหมายถึงว่าด้านขวา ใช่ป่ะ
ข้างในข้างในตรงกลางเออรูปขวา ต้องต้องถามครูออยอีกทีนะคะว่าตั้ง
ชายกันบ้าง ครูออยก็ไปหามาเหมือนกันทำเป็นพานกบดีกว่า ด้านซ้ายคือสิ่งที่คิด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

ในความสดใสเด็กๆจะได้เห็นชัดมีหลายสีตัด กัน แต่จะบอ กว่าพอเห็นสิ่งที่คิดแล้วว่าตั้งใจจะทำเป็นกบ แล้วมาดู สิ่งที่เป็นแล้วก็ก็เห็นเป็นกบอยู่ลางๆ แต่ว่าอาจจะอ้าปากกว้างนิดนึง ค่ะ กว้างไปเยอะ นะคะ อืม เออ ใช่คิดเหมือนพี่มิ้วเลยค่ะ เออนะ คะก็นะ ตรงกลางเหรอคะก็น่าจะ เป็น สิ่งโบ แต่ เอาจริงๆนะ ถ้าไม่เอาสิ่งที่คิดมาเปรียบเทียบเนี่ย มันก็น่ารักดี อืม อืม มิกกี้ เมาส์อย่างเงี้ยเหรอ แล้วตรงกลางใส่อะไรไหมอะ ใส่หน่อยไหมถ้า งั้นน่ะ
เหมือนแบบฝานเยอะไปหน่อยนะคะ ภาพนี้ก็แชร์กันละค่ะ เป็นภาพบทสนทนาที่คุณครูออยเนี่ยก็คุยกับเพื่อน
โอ้โหสิ่งที่คิดสิ่งที่เป็นก็เล่ากันคุยกันน่ารักนะคะ
ชาวเน็ตก็เลยอดขำไม่ได้กับภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็เรามีคลิปวีดีโอด้วยนะคะจากคุณครูออย
เพราะว่าหลังจากที่ทำพานทั้งสองอันนี้เสร็จเนี่ย
คุณครูออยก็ให้นักเรียนในห้องร่วมกันโหวตค่ะว่า
หนูคิดว่าเอาใหม่นักเรียนนักเรียนคิดว่าพานที่ทำออกมาสองอันเนี่ยโอเคหรือเปล่า
ใครว่าโอเคยกมือไปฟังเสียงบางช่วงกันค่ะ
ใช้แตงโมแกะสลักเป็นหมีแพนด้านะ ใครคิดว่าพานอันนั้นน่ะพานแตงโมของเราอะ โอเค แล้วขนมนักเรียน อนุบาลเนี่ยน่าจะ
พรุ่งนี้ใช้ถือในวันพรุ่งนี้ยกมือ ใครคิดว่าโอเคแล้ว ยกมือคือตอนนี้ประถมปีที่สองที่ที่ คุณค
แบบ เอามือลง โชคไม่เห็นด้วย โชคอยากเปลี่ยนพานเป็นอะไร ใช่
หมีแพนด้า อยากเปลี่ยนเป็นหมีแพนด้า ใช้แตงโมแกะสลักเป็นหมีแพนด้านะ
เหรอ ใช่ไหม จะบ้าหรือใครจะไปทำได้วะ มันได้หรือเปล่าคะ
มันได้หรือเปล่าครับ ผมเริ่มไม่มั่นใจ
หลังจากเห็นสองอันแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจผมถามก่อน
แต่เพื่อนก็ยกมือกันพร้อมเพลียงนะว่าโอเคแล้วโอเคแล้ว
แต่ว่าโชคไม่เห็นด้วยโชคไม่โอเค
โชคไม่โอเคโชคใหญ่ ต้องเป็นคนถืออะ
โชคต้องเป็นคนถือพานโชคบอกว่าโชคอยากได้หมีแพนด้า
แต่ว่ามันได้หรือเปล่านะคะ
ก็บอกว่าโชคเนี่ยได้บอกกับคุณครู
บอกว่าไม่อยากถือพานรูปกบค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า

พานมีรูปร่างประหลาดนะคะ
มาคุณครูหวั่นใจค่ะว่าโอ๊ยเมื่อวานนี้น้องโชค
ที่เป็นตัวแทนถือพานของฉันเนี่ยจะมาหรือเปล่า

สรุปมาค่ะน้องโชคก็ถือพานตามที่ได้รับมอบหมาย
แม้จะไม่ใช่หมีแพนด้าแต่ด้านก็คล้ายๆอยู่

เพื่อนกันคือพานักเรียนหญิงกับนักเรียนชายห้องเดียวกัน

ผลการประกวดมาดูกันดีกว่า
ปรากฏว่าผ่านแตงโมรูปกบแล้วก็ผ่านนกเพนกวินเนี่ยนะคะ
ได้ลำดับที่สามค่ะ
ฟังก่อน โดยคุณครูออยนะคะหรือว่านางสาวนวพรเกษมธารนันนะคะ
คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดหนองยางอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
บอกว่าพานไหว้ครูที่ตัวเองช่วยนักเรียนทำเนี่ย
เป็นของนักเรียนชั้นปสองที่ตัวเองดูแลอยู่เป็นครูประจำชั้น
แต่แต่ละระดับชั้นเนี่ยจะมีเพียงหนึ่งห้องเรียนนะคะ
ก็หมายถึงว่าการประกวดพานครั้งนี้ลำดับที่สามเป็นการรั้งอันดับสุดท้ายของช่วงชั้นนะคะ แบบตอนแรกเราก็โอ้ยังได้ที่ สามเนาะ เออเปล่ารั้งลำดับที่สามแล้วสุดท้ายไม่เป็นไรครูออยถือได้ใจชาวเน็ตไป นึกว่าแบบโอ้โหติด top three
แล้วเต็มๆนะคะ ใช่แล้วก็ครูออยก็ฝากมาขอโทษสำหรับ จริง
คุณผู้อ่านบางคนที่อาจจะมีคำค่อนข้างไม่สุภาพในภาพที่คุยกับเพื่อนนะครับ
เพราะว่าถูกต้องเพราะคุยกับเพื่อนที่สนิทมากจริง
คือจะได้ให้เห็นถึงความตั้งใจจริงเลยแต่แบบแก มันได้เท่านี้อะ
ใช่นะคะก็ค่อนข้างนะ บทสนทนาก็ตลกไปด้วยพร้อมๆกัน
เป็นกำลังใจให้ครูออย เอฟ ซี
รอลุ้นเลยว่าปีหน้าพันห้องครัวออยจะเป็นตัวอะไร
ใช่อาจจะต้อง ไปหาแบบอื่น ค่ะ

ถือพานไปเนี่ยก็หัวเราะ หัวเราะไปด้วย ชอบดูเขิน ชอบดูถือไปแล้วก็แบบ ยังไงอะ ไม่มีความเชื่อ ก็ดูมีความ พานผมอะพาน

ใจความสำคัญก็แบบขึ้นอยู่กับการที่คุณครูมีความตั้งใจดีนั่นแหละ

เพราะว่าวันครูจริงก็ให้นักเรียนเห็นถึง

ได้เข้าใจถึงการเสียสละของคุณครู

จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก
ใช่นะคะและคุณครูด้วยนะคะ